สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก

Music มา music มาขอแป้ง เอาเลย

ป๊ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ

แน่นอนฮะเจอกับพวกเรานะครับสามทุ่มยี่สิบนาทีแบบนี้ ใช่แล้ว

ทุกวัน ยกเว้นเสาร์อาทิตย์จะบอกให้

เขานินทาเราเมื่อเย็นนี้ เฮ้ย อ๋อ

ใครนินทาอาจารย์ใครครับ

ใครครับอาจารย์อาจารย์พูดเลยว่าไอ้คนที่มันนินทา

ถ้าผมเจอผมจะไปด่าให้อาจารย์

ไอ้เช่ามึงบ้าบอคอยพ่อมึงไม่ว่าอาจารย์ได้ยังไง

มดดำพอพูดถึงรายการโป๊เตกทำท่าขยะแขยงมากเลยนะ ใช่

กัดกันแทบจะต้องเอาน้ำสาดให้ออกจากกัน

ไม่รู้เขาเก็บความลับอะไรกันไว้ก็ไม่รู้

สนิทกันมากจนขนาดที่เขาไปถ่ายหนังเนี่ย

ถ่ายที่เมืองเดิมเขาก็ถ่ายถ่ายกันมดดำฉันจะช้อปปิ้ง
วีนเลย ฉันจะช้อปปิ้งฉันไม่ยอมฉันมาฉันไม่ได้ช้อปปิ้งเลย นั้นมดดำช้อปปิ้งใช่ไหม อ่าคุณหนู อ่า
พวกเราขึ้นรถทัวร์กลับ ปล่อยให้มันเดินอยู่คนเดียว ไปเลย

อย่างเงี้ยก็ต้องไม่อยากมา นี่มาเรื่องนี้ดีกว่า ไม่น่า

เรื่องเกี่ยวกับรถกระรา เรื่องรถเนี่ยมันก็มีคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะ อืม
เขาขับรถ ด้านขวาแล้วขับช้า จึงมีคนคนหนึ่งเนี่ยก็เลยเกิดพฤติกรรมเพี้ยนเพี้ยนขึ้น ฮะ อืม
เลนขวา อ่า อ่าแล้วขับช้าคนนี้เขาทนไม่ได้ค่ะ อ่า ค่ะ
ลองดูสิลองดูคลิปเขาสิว่าเขาทนไม่ได้ยังไง โอเค
เขานึกว่าถนนนี้เป็นของเขาเอง เขาก็เลยขับเลื้อยเป็นงูเลยค่ะ อ๋อ
ปาดหน้าคนนั้นคนนี้ทีนะคะนี่เขตประเวศเลยนะเหตุที่เกิดเนี่ยนะคะ
ก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ พอคลิปแชร์ออกไปนะเขาก็ติดตามเจ้าของรถ ครับ อืม ครับ
อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะเราต้องว่าตามข่าว
ชื่อเจ้าของรถเนี่ยชื่อคุณประสงค์ครับผม
เธอมีตำแหน่งเป็นอุปนายกสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะ

ซ้ายนี่ไปขวา พอจะแซงปุ๊บมาซ้าย

ใช่ บอกว่าที่ทำอย่างนี้เนี่ยครับผม
เพราะว่ามันมีรถที่ขับช้าเลนขวา
ก็เลยแซงหน้าให้ดู

แต่ตำรวจไม่คิดอย่างเขา

ตำรวจบอกขับรถอย่างนี้ประมาทนะ
ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและความเดือดร้อนของคนอื่นนะ ครับ

สุดท้ายเธอเลยต้องใช้สิทธิ์ในการอุทธรณ์ขอรถคืน

แล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ สามหมื่น บาทปล่อยตัวชั่วคราวไป
นี่ไงอยู่บนถนนดีๆไม่ชอบ อ่า

มันไม่ควรอาจารย์ถ้าเป็นเทรนเนอร์ก็น่าจะแบบไปไปไปไปสอนสนามแข่งให้มันจริงๆจัง

แต่ว่าตอนนี้ผมอยากดูเสียงสัมภาษณ์เขา

ก็ตอนนั้นผมเห็นรถคันหนึ่งมันวิ่งช้าเราก็กดปี๊ดแล้วเขาก็ไม่ขยับ มันจะเลนขวาแล้วก็เลยแซงแซงเสร็จก็บอกให้เขารู้ว่าเฮ้ย คุณขับแบบนี้
ซิว่าเขาจะแซงเราได้หรือเปล่านะครับสุดท้ายเขาแซงเราไม่ได้
ผมก็เหมือนกับเทรนเนอร์นั่นแหละอันนั้นเคยนึกออกไหมแบบอาจารย์พวก
อะไรเงี้ยหัวใจของการสอนมันอยู่ในตัวไงแต่

เฮ้ยผมอยากจะสอนคุณนะว่าคุณขับรถแบบนี้ไม่ได้
คุณต้องขับถ้าคุณเก่งนะคุณต้องขับแซงผมให้ได้
เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ว่าเออขับรถโดยประมาท

แต่ขับเรืออย่างคุณนี่ไม่ขอเก่งกว่า

ขับให้ดูเลย ขับให้ดูคุณคุณอยู่ด้านหลังใช่ไหมคุณดูผม
นี่คือการขับรถที่ถูกต้อง

กวน อาจจะมีลูกอยู่เล็กเด็กเล็กอยู่ในรถแล้วก็เล่นแม่งูเอ๋ย กวน
แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนสอนลูกไปเรื่อยๆ
หรือไม่ก็อาจจะเกิดปีงูขับขนาดนี้นะฮะ

ถ้าเราจะสอนเขานะจอดรถคุยกันดีกว่าไหม อื
ว่าขับรถช้าอย่าอยู่เลนขวา
ไม่แต่เทรนเนอร์เขาบอกว่าเขาเขาเขารับผิดนะ
แต่ตอนแรกเขาอ๋อนี่พี่พศตั้งเป็นเทรนเนอร์เลย

ครับผม แต่ตอนแรกไม่คิดว่าหรอกว่าทำแบบนี้มันผิด อ่า

อย่างนี้เขาเรียก ขับรถประมาททำให้คนอื่นไม่ปลอดภัย เนี่ย

มีลูกน้องเป็นสิบคนเป็นร้อยคน

จะถามว่าแล้วคนเหล่านี้เขาลูกค้องคุณหรือเปล่า
แล้วอาจารย์ว่ามันจะกระทบต่อหน้าที่การงาน

เอ้าอันนั้นมันก็อันนั้นมันก็อีกเคส

สมมุติว่าไม่โดนลงโทษลงทันอะไรนะ
มันก็ลงโทษด้วยตัวเอง
ไปไหนมาไหนมันมองหน้าคนไม่สนิทนะ
สมมติถ้าเกิดชาวทำผิดมาแล้วก็มันเป็นที่รับรู้

เรารู้เลยนะว่าเออ ว่ากูแน่อะไรอย่าง เงี้ย กำลังเมาส์เราอยู่ ใช่อ่า ถูกต้อง นะครับแต่อันนี้เขา ยังยอมรับผิดนะอันคน เนี้ยเขายังยอมรับผิด เป็น ผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว
ตำรวจพูดให้ฟังแล้วไม่รับผิดได้ไง ใช่

ไลน์มาหน่อยนะฮะ เจอ มาเยอะๆไม่อยากคุยกันสามคนเดี๋ยวทะเลาะกัน มาแล้วชอบรายการ นี้มาก

ไม่ไม่ ไม่ ใช่ ไม่มี ใครทะเลาะกันหรอกมีแต่จะด่าชาวคนเดียว

พี่ม้าตอนนี้ฮะไปรีวิวรถกระบะอยู่ที่สเปนฮะ

เรื่องรถกระบะกับม้าอีกแล้ว

ต้องให้เขาหลุดให้เขาพ้นไม่เอา จะไปเอาเข้า มาอีกตรงนี้ อืมโอเคโอเคโอเคนะฮะเดี๋ยวพี่ม้ากลับมานะครับผมเอาล่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าคดีเรียกค่าไถ่เนี่ยสะพรึงมากคดีนี้ บอกเลยว่าไม่เคย
เกิดขึ้นในเมืองมนุษย์มาก่อน จะเป็นคดีอะไรสักครู่

น้องเอาเด็กผู้ชายมา๔คนนี้ให้อาจารย์เลือกหน่อย

เธอสั่งไปใช้เองเหรอตกลงเธอเปลี่ยนรสนิยมแล้วเหรอใช่

ใช่เลยเธอเปลี่ยนรสนิยมอะ
พจน์เล่าเรื่องนี้มาตำรวจมึนเพราะอะไร

ผมว่าพี่มดพี่พศมึนมากกว่าตำรวจอีกตอนนี้

อ๋อนั่นไม่นั่นเรื่องของ ชาวไม่เรื่องพี่ไม่เกี่ยว เขา บอกว่า

อย่างเรื่องนี้ที่ทำเอาตำรวจพัทยาถึงกับกุมขมับ

ชื่อนางสาวหนึ่งฤทัยเขาแจ้งความว่ามีคนเก็บโทรศัพท์มือถือของเธอได้

จะคืนก็แต่เมื่อต้องจ่ายค่าไถ่มา ห้าพัน บาท โอ้

เก็บได้เธออยาก ได้คืน เขาเก็บได้จริง เออ

ไปสอบที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ทำงานของนางของหญิงที่เก็บโทรศัพท์มือถือได้

เธอก็โวยวายใส่ตำรวจว่าไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมย

ไม่ใช่ของของเธอของคนอื่น ทีเด็ดคืออะไรทีเด็ดอยู่ตรงนี้
เพราะโทรศัพท์เครื่องนี้ราคาตั้งสามหมื่น

ถ้าเกิดว่าลูกใครเขาหลงเนี่ยนะ แล้วเราเจอลูกเขาเนี่ยนะ อืม

ใช่ ถ้าเจอคนนี้คนนี้เจอเด็กคนนั้น ก็น่าจะ เป็นแบบ นี้ นี่ อัน เด็ก
เด็ดกว่าอีกพอเจ้าหน้าที่ขอดูโทรศัพท์นางสาวเอ
ก็ปิดเครื่องและซุกไว้ที่หน้าท้อง

โดยเหน็บไว้ที่ไว้กับกางเกง

แล้วก็ยังโวยวายอ้างว่ามีเพื่อนเป็นตำรวจ
ยืนยันว่ายังไงก็จะไม่ยอมคืน
นอกจากจะไปไปตกลงกันที่โรงพักเท่า

ทำผิดมีเพื่อนเป็นตำรวจจะพ้นผิดอะ อ๋อ

ใช่เพื่อนซวยบอกเฮ้ยใครเป็นเพื่อนคนนี้วะ
จะช่วยให้เพื่อนที่ทำผิดพ้นผิดเหรอ ถูก

นี่ส่วนคุณหนึ่งฤทัยผู้เสียหายก็ซึ่งซึ่งกำลังตั้งท้อง สาม เดือน เธอก็บอกว่าตาม
จะคืนให้ถ้าไม่ให้ฉัน๕พันฉันไม่คืนมันเป็นของฉันก็ฉันเจอ
เออว่ะ ฉันเจอฉันเจอต้องเป็นของฉัน
ถ้าพี่พศเจอคนแบบนี้พี่พศทำไง?

อีบ้า ผมว่าพี่ไม่ถีบหรอก

ครับผม ด่ามันในอินสตาแกรมนี่แหละ
ถ้าของตกจะได้เราต้องไปคืนที่ใดที่หนึ่งใช่ไหม
คือที่ตำรวจก็ได้หรือถ้าเกิดสำนักงานไหนเขามี

เธอบอกว่ายังไงรู้ไหมเอาแค่สินน้ำใจพันหนึ่งก็ได้

แต่คู่กรณีไม่ยอมยืนยันจะขอห้าพัน

ไอคน เจ้าของ เนี่ย เตรียม ตังค์จะ เตรียมตังค์ จะให้ แล้วเตรียม ตังค์จะให้ อ๋อ ไอ้คน เจ้าของ ให้พันหนึ่ง ได้ไหม เออเจ้าของจะ ให้พันหนึ่งไม่ เอาจ้ะ

ใช่ใช่ แต่แต่อีกคนเก็บได้บอกไม่ได้ อ่าอ่า

จริงๆแล้วไม่อยากเอาเรื่องนางสาวเอ

อยากอโหสิคือนางสาวเอไม่ได้ตั้งท้องนะแต่

โดนข้อกล่าวหากันโชคทรัพย์ค่ะ

ไม่ฉันงงนะมันยังมีคนแบบนี้หลงเหลืออยู่ในโลกมนุษย์นี่
ไม่เธอคิดแปลกไงตะกะเธอประหลาด
ผมว่าร้อยแปดวิธีกินตังค์เพื่อน
อยากจะเอาตังค์เขามาอยู่ในกระเป๋าเรา

ไม่ไม่ไม่แบบน้อยอะน้อยอะ
สมองน้อยเหรอ คือความคิดอาจจะน้อยความคิดน้

หรือว่าเก็บของถ้าเป็นมีเจ้าของก็ต้อง

แต่การที่เก็บเอามาแล้วก็ขอเงินเนี่ย

ก็คือเราก็เนี่ยยื่นหมูยื่นแมว

คิดตังค์ต่อจากเขาก็ได้พอเขาคิดตังค์เสร็จเขาอาจจะลืม
เราเข้าไปสวมปุ๊บเก็บมาได้เลย อย่างเงี้ยขอห้าพันไม่ได้อ่าฮะ
ไม่ได้ กรรโชกทรั มัน ไม่ได้กรรโชกทรัพย์เหรอ
ฉันว่าเหมือนสมัยเด็กๆอะเหมือนสมัยที่เด็กที่แบบ
เจอของของฉันเป็นของฉันแล้วอะเอา เอามาอย่าง นี้นะ อ่าอ่า อ่า
เหมือนเด็กๆ สมัก่ อันนั้นสมองน้อย นะอันนั้นสมองน้อย แล้วถ้าแล้ว
แล้วถ้าสมมุติว่าเวลาแบบเด็กขอตังค์แล้วให้โอนไปให้นี่คือกันโชคทรัพย์ไหม ไม่
ฉันเต็มใจ ฉัน เต็มใจ ไม่ว่าเต็มใจเห รอ
ไปคนเดียวกันแล้วกันนะพจน์ ไม่เกี่ยวกับ พี่ ฉันฉันเต็มใจให้เด็ก

ไม่ใช่ พอมีอะไรกับเด็ก ปุ๊บอุ๊ย เมา

เป็นวิธีที่คลาสสิกมากเลยเนาะ
เด็กก็กลับบ้านไปแล้วก็ลืม ไม่น่าช่วง

แต่ไม่ใช่อาจารย์เนาะ ครับ ผม จ้าจ้าจ้าจ้า ไม่ใช่ พี่ ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ อ่า

ให้เด็กเห็นว่ามีแค่นั้น อ่า
แต่ว่าเวลาที่เธอมีอะไรกับเด็กเนี่ย

เธอซ่อนตังค์ที่เหลือไว้ในถุงเท้า แล้ว

เธอมีอะไรกับเด็กเธอไม่เคยถอดถุงเท้า

เด็กอยากจะขโมยรองเท้าก็ถือว่าฟุกอะเนาะ

แต่พี่ว่าคนแบบนางสาวเอเนี่ยยังมีอีกนะ
ยังมีอีกหลายคนนะ ที่ไม่รู้เรื่องอะไรว่าแบบผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ถูก
คืออยากจะได้ตังค์ อยากได้ตังค์ไงเป็นความงกก็เลยโง่

กะไม่ต้องไปทำงานที่บาร์แล้ว โทรศัพท์ สามหมื่น สามหมื่น
ที่เอาห้าพันนี่เพราะราคาสามหมื่น นะฮะ
เจ้าของก็น่าบอกของจีนแดงลดหน่อยได้ไหม

ช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรามาจับโป๊ะกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ
น้องใบเฟิร์นฮะตอนนี้ได้ข่าวว่ามีปัญหากับคุณก้าวน้ำพาว
สุดยอดผู้เรียกว่าดูแลดาราอีกหนึ่งคน
การดารา เอาเรื่องนี้ต้องให้ชาวเป็นคนเล่า

ไม่เกี่ยวความรักแต่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน

เกี่ยวกับผู้จัดการครับผม
ทำเอาชาวเน็ตนะฮะต้องกระตุกต่อมเผือกเลยที
คุณผู้ชมครับ หลังมี ชาวเน็ตฮะรวมถึงเราด้วย ชาวเน็ตหรือเรา
หลังมีคนไปตั้งกระทู้ในเว็บไซต์ชื่อดังอย่างพันทิปว่า
เพราะล่าสุดน้องใบเฟิร์นพิมชนกนะฮะได้เปลี่ยนเบอร์คนติดต่องานใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากเดิมเนี่ยที่เคยเป็นเบอร์ของพี่กล้าวน้ำพาวผู้จัดการส่วนตัวใน contact อินสตาแกรม
บวกกับพี่ก้าวเองเนี่ยก็ได้ลงข้อความมีนัยยะใน Twitter ว่า
การตัดสินใจอะไรไปไม่รู้ทำไมต้องเสียใจทุกครั้ง
แต่เชื่อป่ะไม่เคยเสียดายเลยแม้แต่ครั้งเดียว
และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกน้ำพราวแค่บ่น
จากสามคนเหลือแค่ตัวเองกับน้องใหม่ดาวิกา
อืม งานนี้ก็เลยทำเอาหลายคนเนี่ยสงสัยทันทีว่าเอ๊ะ
ใบเฟิร์นกับพี่ก้าว convert กันหรือเปล่า

อ่าพี่ก้าวน้ำพาว เขาไม่ให้เรียกพี่ก้าวเฉยๆแล้วเขาต้องพี่ก้าวน้ำพาว
โอเคนะครับผมแต่เมื่อสี่วันก่อน
กำลังใจที่มีไม่ว่านาทีไหน
หรือว่าจะมีเขาซะแล้วเรื่องนี้

ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกว่าครอบครัวเขาคือกำลังใจที่มีที่ดีที่สุด

คนนอกไม่เกี่ยวแต่คนนอกก็พยายามที่จะเข้าไปตลอด
นะครับโดยเฉพาะพวกเรานะฮะนักข่าว
ก็มันมีต่อมเผือกไง

เราก็จะเห็นว่ามันมีนัยยะอยู่เหมือนกันครับผม
บรรทัศน์แรกคือเปลี่ยนเบอร์ผู้จัดการที่จะติดต่องาน อะ

พอให้เบอร์ใหม่เราก็ต้องคิดแล้วว่า ว่ามันเกิดอะไร อ่า
แต่เบอร์ใหม่ผู้จัดการคนใหม่เนี่ยเป็นใครครับพี่พศ

ก็ยังอยู่ในอยู่ในวงโคจรของพี่ก้าวน้ำพาวอยู่

พี่ก้าวนี่เขาก็เคยอยู่กับพี่เอสุภาชัยนะ

ใบเฟิร์นก็ไปเอาเฟิร์นก็ไปเอาใบเฟิร์นออกมา จากพี่เก้าหรือเปล่าอ๋อ มันเป็นเรื่องแบบเดียวกันหลงจู้พอได้ดีแล้วก็
ลาจากเท่าแก่ตั้งธุรกิจเอง อ๋อเหรอ อ๋อก็คือว่าเก่งแล้วก็เปิดร้าน เอง ไม่ แต่น้องใหม่เขาแต่เขากรณี น้องใหม่กับพี่ก้าวเนี่ยน้องใหม่เขาเจอปัญหาด้วยเขาเจอ ปัญหาที่นู่นด้วยว่าเจออย่างงุ่นอย่างนี้อย่าง หลงจู้เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่เขาจะ เจริญเหรอ อ่า
ก็เหมือนแค่ว่าอยู่บริษัทนี่มีปัญหา

หรืออย่างนี้ป่ะพี่พศน้องน้องก้าน้องใบเฟิร์นอาจจะคิดว่าตัวเองไม่ใช่ลูกรัก
เพราะว่าพี่ก้าวน้ำพาวโอแต่น้องใหม่ดาวิกา
หรือว่าน้องใบเฟิร์นสร้างกระแสเพราะตอนนี้น้องใบเฟิร์นเงียบๆนะ

เขาเงียบนะอาจารย์เพราะเขาตั้งแต่หมดสัญญา
แต่อาจารย์ลองคิดดูว่าเขาก็ไม่ได้ให้คนใหม่ติดต่อเลย
ก็ยังเป็นทีมทีมเดียวกับพี่ก้าวน้ำพาวอยู่
มันก็ได้ทั้งสองอย่าง ว่าโอเคอยู่ในทีมเดียวกันแล้วแยกตรงนี้ อ่า

แต่อีกอันหนึ่งก็คือหลงจู้แข็งแรงแล้วเลยตั้งเอง อ๋อ

ต่อไปเนี่ยการตัดสินใจอะไรไป ไม่รู้ทำไมต้องเสียใจทุกครั้ง ก็เพราะว่า เขามีเรื่องเสียใจเกิดขึ้น ถูกไหม อา อา ใช่

และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกก็แปลว่าคนที่เดินผ่าเดินออกจากเขาไป

ก็ไม่รู้เขาเคยเสียใครไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่
ไม่เคยพี่ก้าวพี่ก้าวน้ำพาวไม่เคยมี

โอเคแต่ยังไงเราก็รู้ข่าวของน้องใบเฟิร์นอีกแล้ว

นะฮะได้ยินชื่ออีกแล้ว เราก็รู้ว่าใบเฟิร์นนี่นะ
นี่แปลว่าสองคนนี้กำลังปักใจว่าเขาสร้างกระแสให้มีชื่อติดเหรอ ไม่

ว่า ว้ายฉันไม่รู้เรื่อง

ในที่สุดเราก็ได้ยินชื่อใบเฟิร์นอีกแล้ว

ผมก็รู้สึกว่า ตีความได้นะจ๊ะ
เพราะว่าพี่ก้าวเนี่ยออกมาพี่ก้าวน้ำพาวลงในทวิตเตอร์เนี่ย
ข้อความตัดเพาะเหมือนจะมีเรื่องกันยังไงก็ไม่รู้
แต่ทีมงานโทรไปก็ได้คำตอบแบบนี้มา

อันนี้เราพูดกันแบบเห็นๆเลยนะที่แบบอยู่ตรงเนี้ย

นี่แต่พี่ก้าวเขาไม่ได้ลงรูปใบเฟิร์น

เออ ใช่ เรื่อง อะไร เก่งเรื่องสร้างเรื่องให้เป็นเรื่อง
เอาเหรอไปว่ากล่าวหาก็อีกแล้ว

พี่ก้าวบอก ผีย่อมเห็นผีนะครับผม

เอามาเถอะพี่พศเอามาเคลียร์ใจกัน

ถ้าภาพจียอนกับพี่พศนั่งอยู่ด้วยกันแล้ว

เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าอยากขอโทษส่วนตัวก่อน
แล้วเดี๋ยวถ้าพี่พศจะแถลงข่าวอะไรเดี๋ยวเขาจะมาด้วย

มาขอโทษเจ้าแม่อย่างนี้นะคะ

ต้องมาพร้อมพานพุ่มแล้วก็ทูบเทียนแพร่ค่ะ
อ๋อเหรอแล้วก็มีลำถวายด้วย
ใช่ คือระดับอย่างนี้น้อยกว่านี้ไม่ได้ นะครับ

เพราะว่าเขาอยากจะไม่รู้ว่าจะต้องดอกมุ้งดอกไม้เนี่ย
เขาอาจจะเอาข้าวยำเกาหลีมาฝาก

อันนี้เอ่อ จียอนบอกด้วยนะ

ถ้าจะทำให้ยกโทษให้นะ กรุณาเอาข้าวเกาหลีในครกมาด้วยนะ
เคพรุ่งนี้พี่รอบิมบิมบับอยู่นะฮะ

ข้าวยำ ข้าวยำไง ภาษาเกาหลีบิมบับ อ๋อเหรอเขาเรียกงั้นเหรอ

นี่ สงสัย พวกเนี้ย ไปทำหน้าเกาหลีบ่อยอาจารย์เคยอาจารย์
เอ้าอันนี้มันดูซีรีส์เยอะ
ไม่เคยไปพี่ไม่รู้คำตรงนี้หรอก
อ๋อใบเฟิร์นสรุปไงพี่พศ ใบเฟิร์นอ้ายพี่การไม่รู้เรื่
เอางี้ เราจะกลับมาคิด วิเคราะห์ แยกแยะ
ปหลาก่อนค่ะสวัสดีครับอ้าวพี่ก้าวว่าไง
โปรดติดตามตอนต่อไป